สงขลาก็มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเธอเป็นคุณแม่นะมีลูกอยู่นะครับสามคนนะ
ก็ไปทำงานกรุงเทพก็ให้แม่ของตัวเองก็คือยายของเด็กเลี้ยงหลาน
ยายเนี่ยมีหลานอยู่สี่คนนะเฉพาะแม่คนนี้เนี่ยน่าจะมีอยู่สามนะครับ
ยายก็มีสามีใหม่เพราะฉะนั้นสามีใหม่คือตาเลี้ยง คือตาเลี้ยงของหลานนะครับคือพ่อเลี้ยงของแม่ หญิง
คนนี้ได้พาลูกสาววัยสองขวบไปแจ้งความกับตำรวจที่สพสะดาวจังหวัดสงขลา
ว่าลูกสาวน่าจะถูกตาเลี้ยง อนาจารย์หรือล่วงละเมิดทางเพศ
เนื่องจากไปพบความผิดปกติอวัยวเพศมีแผลฉีกขาด
แต่ตาเลี้ยงหรือแม้กระทั่งยายเองยายแท้ยืนยันว่าไม่ใช่
ไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับตำรวจสพสะดาว
ก็ได้นำตัวเด็กไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเพื่อจะเอาให้ชัดว่ามีการล่วงละเมิดทางเพศจริงหรือไม่อย่างไรนะครับ
หลังจากที่แม่ของเด็กมาแจ้งความ ส่วนณขณะนี้นะครับ
ทางเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในพื้นที่อำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา
ก็ได้ให้แม่ของเด็กแล้วก็ลูกสาวอายุสองขวบที่บอกว่าถูกตาเลี้ยงล่วงละเมิดกระทำอนาจารย์เนี่ย
รวมทั้งพี่สาวอีกสองคนที่อายุเจ็ดขวบกับเก้าขวบ ไปอยู่ในความดูแลหมดแล้ว
จนกว่าผลการตรวจพิสูจน์จะออกมาชัดเจนว่า ไม่มีการล่วงละเมิดทางเพศไม่มีการอนาจารกัน ค่ะ
ขณะที่ตาเลี้ยงของเด็กนะครับซึ่งอายุสี่สิบสองนะเป็นผู้ถูกกล่าวหา ก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับ
ก็ยังอยู่ที่บ้านตามปกติ เพราะเขายืนยันในความบริสุทธิ์ก็อยู่กับ ยายแท้ๆของเด็กอะ
ยายนี่อายุห้าสิบสี่นะครับซึ่งตาเลี้ยงบอกด้วยความน้อยใจแล้วก็น้ำตาซึมนะตอนที่นักข่าวไปถาม
บอกว่าก็เพิ่งทราบข่าวเหมือนกันเนี่ยว่าถูกลูกเลี้ยงไปแจ้งความว่าทำอะไรไม่ดีกับหลานสาว
ซึ่งไม่เป็นความจริงเลยเพราะว่ารักหลานทุกคนเหมือนลูกแท้ มีหลานอยู่สี่คนเลี้ยงดูทั้งหมดสี่คนนะ
อย่างแม่ของเด็กที่พาไปแจ้งความเนี่ยไปทำงานอยู่กรุงเทพ ทิ้งหลานไว้ให้ดู นี่ดูกันมาเนี่ย สิบสามปีกว่า
หาเงินส่งเสียให้เรียนหนังสือด้วย นี่เพิ่งผ่าตัดหลัง ออกมาจากโรงพยาบาลก็ต้องไปรับจ้างแบกไม้เพื่อหาเงินมาเลี้ยงหลาน
วันนั้นนั้นลงมาจากป่ายาง
แล้วก็ให้หลานอยู่กันสามคน
คนเสร็จก็ไอ้ตัวเล็กมันดีใจ
เห็นพ่อเท่ามันมาจากป่ายางมันวิ่ง
แล้วก็ล้มลงไป ล้มลงไปไม่รู้ถูกอะไร
จะเป็นก้อนหินหรือเป็นไม้ก็ไม่รู้
พอล้มเสร็จก็เราวิ่งเข้ามา
เห็นมันร้องแล้วก็เห็นเลือดไหลลงตามขามัน
แล้วก็ก้มลงไปเป่าให้หลาน

แล้วก็มันก็วิ่งไปหาพ่อเท่ามัน
พ่อเท่านี่คือคุณตาเลี้ยงใช่ไหม

แต่แกมาถึงแกก็ว่าเป็นอะไร
นี่มันเป็นเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องโกหก

ยายแท้แท้เขาก็ยืนยันอีกอย่างหนึ่งนะครับขณะที่ทาง
ผู้นำชุมชนนะครับอย่างผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ก็บอกว่าคนในหมู่บ้าน
ก็ไม่มีใครอยากเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงนะ
เพราะว่าตากับยายคู่นี้เลี้ยงดูหลานที่มีอยู่สี่คนมาตั้งแต่เด็ก

ตัวในวุฒิแม้ว่าจะเป็นตาเลี้ยงแต่ก็ไม่เคยมีพฤติกรรมอะไรที่แบบไม่ดีไม่งามนะครับ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ทางคดีก็คือรอผลการตรวจจากแพทย์อย่างเดียวนะครับ
ว่ามันเป็นร่องรอยอะไร
ถ้ามันไม่ได้เกิดจากการล่วงละเมิดอนาจารย์อะไร
มันก็ถือว่าไม่ได้มีความผิดมีคดีอะไร